ทำไมถึงอยากมีเงินเยอะอะคะคุณยาแดง
ยายรู้ตัวยายนะคะว่าตอนนี้ยายเป็นอะไร
ถ้ายายเป็นอะไรไปในอนาคตน้องเขาจะได้มีเงินเก็บเยอะค่ะ
จากลิเกที่เป็นความสามารถของน้องเองน้องยังมีความสามารถอะไรอีกคะ
งคัทลิยา ขอปอเมตตาฮื้อจ้างซอละอ่อน
ทำไมถึงสนใจเพลงซอคะการ์ตูน
อยากช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ
ยายแดงอยากให้หยุดทำไมคะ?
พอแล้วค่ะลูกยายไม่ไหวแล้ว

เพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาทน้องการ์ตูน

สู้ค่ะ สู้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ แน่นอนครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สอง วันเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีเป็นต้นไป
เป็นเวลาของเราครับเพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้ยังเป็นแคมเปญพิเศษนะครับอยู่ในช่วงพิเศษของเรานั่นก็คือนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ว่ากติกาบนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเทียบเท่ากับผู้ใหญ่เลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงนะคะก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
ก็แจกกันมาเรื่อยนะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงของนักสู้รุ่นจิ๋วซึ่งเป็นคนแรก
เปิดประเดิม เปิดประเดิมแล้วก็โอ้โหเรียกว่าอยู่กับเรามานานหลายวันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะไปต่อได้อีกหรือเปล่า
ความสามารถดีกิริยางดงามความกระตันยูเป็นเลิศจริงค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง คัทริยานามสกุลเครือทวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องการ์ตูน อายุ เก้า ปีค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนสันปะตองสุวรรณราชวิทยาคารค่ะ ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ พ่อแม่แยกทางกัน บางทีพ่อก็ติดต่อมาหาค่ะ พ่อสัญญามาว่าพ่อจะมาหาแต่พ่อก็ไม่เคยมาหาค่ะ หนูนั่งรอจนดึกจนยายเรียกไปกินข้าวค่ะ
อายุ๘ปี
บางทีหนูก็จะพิมพ์ไปหาพ่อว่าทำไมพ่อไม่มาพ่อก็จะบอกว่าติดธุระค่ะและหนูก็บอกพ่อว่าไม่เป็นไรถ้าว่างๆมาหาหนูบ้างนะคะ
ยา
ทำอาชีพรับจ้างปอกหัวหอมค่ะ

ช่วงแรกๆมันก็แสบตาค่ะแล้วมันทำให้ร้องไห้
ร้องไห้นิดเดียวไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
ดีกว่ายายจะเหนื่อยคนเดียวค่ะ
นี่ค่ะคือยายของหนูชื่อว่ายายแดงค่ะ
ตอนนี้ยายทำงานหนักไม่ค่อยได้ค่ะ
เพราะว่ายายเจ็บหัวเข่าค่ะ
นั่งนานๆแล้วจะลุกเนี่ยนะคะเจ็บมากๆเลย
เขามีออเดอร์มาเขาสั่งให้เราทำไงสามสี่ลังวันไหน

รายได้ของยายได้ประมาณวันละร้อยบาท
แต่ไม่ได้ทุกวันนะคะเพราะแล้วแต่เขามาจ้างค่ะ
บางทียายไม่สบายยายนั่งไม่ได้ไงค่ะ

ยายหนูเป็นคนดีมากเลยค่ะ
หนูก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณยาย
หนูก็กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าให้ยายแล้วก็ล้างจาน
โรงเรียนเปิดเทอมใกล้แล้ว ขึ้นปสี่ เสื้อมันก็ต้องเปลี่ยนด้วย ค่ะ ค่ะ
กระโปรงมันก็ต้องเปลี่ยนด้วยมีสตังค์ที่จะซื้อชุดใหม่หรือยัง

ต้องช่วยยายปอกหอมให้เยอะมากขึ้นค่ะ
หนูบอกตัวเองว่าถ้าอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ก็ต้องสู้ค่ะ
ไม่ได้หาหมอนี่ทิ้งระยะนานมาเท่าไหร่ล่ะคะคุณยาย
ก็ประมาณสักปีนึงแล้วค่ะที่ไม่ไป
ณตอนนี้ใจของคุณยายแดงกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า

ถ้ามีสตางค์นี่ จะพาคุณยายไปหาคุณหมอไหมคะ
ไปค่ะ จะพายายไปส่องกล้องดูข้างในค่ะ
อยากจะซื้ออะไรให้กับคุณยาย
อยากซื้อลำโพงเครื่องเสียงค่ะ
คุณยายแดงคะทำไมทำไมต้องซื้อลำโพงและเครื่องเสียง

เพลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสนบาท
น้องการ์ตูนร้อง

ดมแล้วรู้สึกหิวอยากทานเลยไหม หิวค่ะ

มาพบกับเธอเลยนะครับน้องการ์ตูน

เหนื่อยกายเพื่อยายอันเป็นที่รัก

วันนี้มาในชุดเนธนารี

สวยไหมใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย

สวยมาก
ชุดเนธนารีครั้งแรกด้วยเพราะว่าปีนี้จะขึ้นป สี่ ชอบไหมคะ ค่ะ ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยน่ารักมากเลยอะการ์ตูน ครับวันนี้มาในชุดเนตรนารีนะครับชุดใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวก็เหมือนเดิมครับ
มากับคุณยายนะครับคนเดียวของเธอเลยคุณยายแดงนะครับนั่งอยู่ทางด้านล่างสวัสดีครับคุณยายครับ

แต่ว่าก่อนจะคุยกันนะขอสแตนให้ยืนนิดนึงนะคะบางมาจ้า

ขึ้นไปเลยกระดกกระเด็กมะไหนหมุนโต๊ะให้ดูทีสิคะ
แรงหมุนตัวเยอะอย่างนี้แสดงว่าครั้ง

อร่อยมากทานหมดเลยไหมคนเดียวเลยป่ะ

แบ่งพี่อาร์ตแบ่งให้พี่ บาล็อกแล้วก็

ก็คือผู้เข้าแข่งขันที่มารอแข่งในรายการเหรอ นะฮะ

น้องเขาก็มีจิตใจก็คือเราให้ไปเนี่ยก็เยอะทีเดียว
แล้วก็ไปถามทีมงานว่าเป็นไงน้องเขากินหมดเลย
บอกอุ้ยน้องเขาเที่ยวเอาไปแจก
ไม่เสียดายเหรอการ์ตูนของเรากว่าจะได้มาแล้วเป็นการกินครั้งแรกด้วย
แบ่งคนอื่นหมดอย่างนี้แล้วเราไม่เก็บไว้กินเองเราไม่เสียดายเหรอคะ?

เพราะถ้ากินไม่หมดก็เสียดายยิ่งกว่า

ถ้ากินไม่หมดก็เสียดายอยู่ดี
เพราะฉะนั้นแบ่งเพื่อนดีกว่าเพื่อนจะได้อิ่มด้วย

พอเวลาหนูให้ของคนอื่นแล้วอะ
เวลาคนอื่นเขารับของใบหน้าเขามีความสุขไหม

แล้วเวลาการ์ตูนเห็นเขามีความสุขแล้วการ์ตูนมีความสุขไหมคะ

คุณยาย ทำไมถึงอยากมีเงินเยอะอะคะคุณยายแดง

เท่าไหร่คุณยายถึงคิดว่ามีเงินเก็บเยอะ
เท่าไหร่ถึงจะเยอะสำหรับบ้านเรา

ก็เบาใจ ค่ะยอมรับสภาพตัวเองค่ะ

เพื่อวันหนึ่งถ้าคุณยายเป็นอะไรขึ้นมา

ก็ที่ยายนึกได้ตอนนี้นะคะ

ให้เขาไปอยู่กับพ่อเขา คิดว่า
นั่นน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับ

มันไม่เหมือนกับที่เราอยู่ด้วยกันสองคน

ถ้าสมมุติว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อจริง

พ่อเขามีแม่ใหม่อะค่ะ
มันไม่เหมือนกับแม่จริง

ทางที่ดีก็อยากให้คุณยายแดงแข็งแรงเนอะ
แล้วก็อยู่จนการ์ตูนช่วยเหลือตัวเองได้

ยายอยากจะอยู่กับน้องเขานาน

เขาเรียนจบมีงานทำแล้วอะไรอย่างนี้
ดูเขาแล้วเขาอยู่ได้ด้วยตนเองมากกว่า ค่ะ
ที่จะให้ไปอยู่กับคนอื่น

อาชีพที่ทำกันอยู่นอกจากลิเกที่เป็นความสามารถของน้องเอง

เป็นการฮ้องค่ะ

เวลาร้องซอนี่เขาจะร้องกันในในงานไหนไหมหรือว่าร้องตอนไหนก็ได้

อะอย่างนั้นจะให้การ์ตูนร้องเพลงซอเนื่องด้วยวันนี้อายุครบพี่เป๊กสี่สิบปีนะคะ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีเจ้าผู้ใหญ่ใจบุญ หนูน้องการ์ตูนขอสากา
น้อม น้องการ์ตูนยังเป็นละอ่อน ป้อเฒ่าแม่มอนโปรดอินดูสงสาร
วันนี้จะมาซอขับกล่อม เอาหมอกแก้ง่อมในการในงาน
หวานแม่ไว้ขอเป็นกำลังใจฮือจังซ้อละอ่อน
เขาจะอยู่ได้อีกครั้ง
เจ้าจื่อเด็กหญิงคัทลียา ขอปอเมตตาฮื้อจ้างซอละอ่อนน้อย
วันนี้จะมาซอวันนี้จะมาจอยฮือป่อนานป่อน้อยป่อเอาใจจ้อย
สักกำจะมาเสาะกาเทิมกับพี่น้องลุ่มผาม
ก็อินดูสงสารการ์ตูนน้องพ่อง น้องการ์ตูนมาเซาะทุนเล่าเรียน
ไว้ซื้อเครื่องขีดเขียนนะเจ้าปี้น้อง เย้ ก็เป็นดนตรีเป็นอะไรทางเหนือเนาะ ใช่ไหม เอ๊ะเพลงซอเนี่ยเป็นเพลงที่ แต่งเนื้อเหมือนแบบชีวิตของการ์ตูนเลยอะใครแต่งให้การ์ตูนนะคะ ไอ้บางหลอน ก็ต้องมีคนแต่ง
แปลว่าอะไรบ้างอะคะการ์ตูน แปลว่า น้องตูนมาหาเงิน

ผามก็คือทุกคนที่อยู่ข้างล่าง
ค่ะอันนี้มาหาเงินซื้อเครื่องเขียนซื้อปากกาซื้อดินสอซื้อสมุด

ทำไมถึงสนใจเพลงซอคะการ์ตูน
อยากช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ

เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครร้องแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจัดงานมีงานนะคะแถวแถว ทางเหนือก็ได้นะ คะหรือว่าที่อื่นก็ได้นะคะก็จ้างน้องการ์ตูนไปได้นะคะ จะได้เอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาเนาะแต่ว่าณตอนนี้บนเวทีของเราก็มีเงินให้การ์ตูนเอาไปเป็นทุนการศึกษาเหมือนกันแล้วก็ช่วยจุนเจือครับ ทางเหนือ เชียงใหม่ ครับ ครอบครัวนะคะตอนนี้สะสมมาแล้วนะคะมีอยู่แล้วหนึ่งแสนบาท มาครั้งแรกเลยเนี่ยบอกว่าต้องการ หกหมื่น บาทเอาไป
รักษาคุณยายเอาไปเป็นทุนการศึกษาแต่ที่ผ่านมาในหลายๆวันเนี่ยก็ร้องถูกต้องหมดเลยจนได้ไปแล้วนะครับในเพลงที่หกรับไปแล้วหนึ่งแสนบาท ตัวช่วย ยังใช้ไม่หมดด้วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวที่มีสิทธิ์ใช้และในสี่แผ่นที่เหลือยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่ และวันนี้ก็มาเริ่ค่ะ ค่ะ มกันที่เพลงที่เจ็ด สองแสนบาทถ้าพร้อม

ร้อง รู้จักไหมครับเพลงนี้
รู้จักแค่ชื่อเพลงค่ะ แต่ก็เคย

รอสายคนโสด แต่ก็ไม่เคยร้องโชว์ที่ไหน เอาแล้วโอ้โหถ้าจะเล่น
ตัวช่วยเดียวที่จะช่วยได้เลยก็คือข้ามไปเลยเท่านั้นถ้าร้องผิดได้หนึ่งคำ
ได้ไหม จริงเหรอเอาอีกแล้วการ์ตูน จริงหรือเปล่าเนี่ย ได้ค่ะ จริง
บอกไม่เคยร้องไง ก็จะพยายามดูค่ะ โอ้โห
ใช้คำว่าจะพยายามดูคือ ชอบในความเป็นนักสู้ของการ์ตูนนะคะ
แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลยจริงเพราะว่าอยากให้การ์ตูนได้เงินกลับไปบ้านให้ได้เยอะมากที่สุดเนาะ
ครับ ทีเนี้ยการ์ตูนเคยร้องมั้งสักครั้งไหมคะ อืม
ก็เคยฝึกร้องแต่ตอนนี้จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ให้เบอร์โทรศัพท์ใครไว้ครับ
ลุงเบิ้มร้องเพลงนี้ ลุงเบิ้มร้องเพลงนี้ได้ไหม ได้ ลุงเบิ้มร้องเพลงนี้ได้ด้วย
อะครั้งนี้ต้องวิเคราะห์ให้ดีค่ะเพราะว่าตอนนี้เงินในกระเป๋ามีแล้วหนึ่งแสน
ถ้าร้องได้ได้สองแสน ถ้าร้องผิดปุ๊บจากหนึ่งแสนเหลือห้าหมื่น ได้สองแสน
ห้าหมื่น ตัดสินใจให้ดี ฟังอินโทรไปแล้วครับ เอาละ
สำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทน้องการ์ตูนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ยายให้หยุดนะการ์ตูน คุณป๋าไปขออภัยแอบเห็นคุณยายแดง คุณยายแดง ให้หยุดนะคะ
ยายแดงอยากให้หยุดทำไมคะ?
พอแล้วค่ะลูก ยายไม่ไหวแล้ว ทำไม อะคะคุณ ยาย คือยาย กดดันยายกดดันมากเลยอะ
ทีนี้การ์ตูน แล้วแต่น้องเขา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการ์ตูน
ถ้าการ์ตูนมั่นใจต้องมั่นใจด้วยนะ ว่าร้องได้จริงๆ ค่ะ
แล้วจึงตัดสินใจ เกมจะพลิกหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับการ์ตูนเองตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ
นะครับน้องการ์ตูน ในเพลงที่เจ็ดนี้นะครับ
เพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาทน้องการ์ตูน สู้หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่ค่ะเรายังกดดันอย่างนี้

ตัดสินใจอะลูก เราจะได้มีสตางค์นักนะ โอ้
จะได้มีหนักนัก แม่ภูมิใจในตัวน้องขนาดเลยลูก
แผ่นที่สาม เปลี่ยนเพลง
ตอนนี้เหลือลุงเบิ้ม เหลือลุงเบิ้มกับข้ามไปเลย ลุงเบิ้ม
สองแสนบาท บอกลุงเบิ้มไม่ต้องมานะ ลุงเบิ้มมาต้องมานะเจ้า
และลุงเบิ้มนะ